เหตุการณ์ที่ทหารรุ่นพี่วัยเกษียณค่ะไปยิงรุ่นน้องเสียชีวิตเพราะว่ามีความแค้นกันมาเป็นสิบปีแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันมาถึงจุดปะทุ
เพราะว่าเขาเข้าใจว่าแอบเข้าไปขโมยของในบ้านเขาค่ะ แล้วก็เลยมีปากเสียงกันจนสุดท้ายเนี่ยจบลงด้วยการยิง อืม
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตเลยตำรวจภูธรเมืองลบบุรีนะคะก็ไปนะคะที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ไปตรวจสอบที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรีในบ้านตรงจุดนี้นะคะ
พบร่างของร้อยตรีธีรพงศ์เงินปานค่ะอายุหกสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่ลำคอ สอง นัดกกหูซ้าย หนึ่ง นัด
ผู้ก่อเหตุคือร้อยตรีประสงค์สายบัวแก้วอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อยู่บ้านซอยเดียวกันค่ะก็รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ร้อยตรีประสงค์เนี่ยบอกว่าแค้นสะสมกันมานานเป็นสิบปี
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยชอบเข้ามาขโมยของในบ้านก็พยายามว่ากล่าวตักเตือนหลายครั้ง
เมื่อเช้าเนี่ยของหายอีกก็เลยเดินไปสอบถามไปต่อว่า
ผู้ตายที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะผู้ตายก็เถียงแล้วก็เกิดด่าทอกันไปมา
สุดท้ายเขาเอาอาวุธปืนยิงขู่ไปนัดหนึ่งแต่ก็เกิดการต่อสู้เอาไม้มาตีจนปืนหล่น
พอคว้าปืนมาได้ก็เลยยิงใส่ไปสามนัดจนผู้ตายฟุบค่ะ
ต้นไม้ ต้นไม้แล้วเขาก็ เขาก็ยังไงอะ อะไรแล้วเราบอกว่า เฮ้ยบ้านกูอะพลอยนะไม่
ไอ้มีพระกระทะผานอะไรมึงเอามาคืนกูมั่ง เฮ้ยยังไม่เลิก
กนี่เลยวะ ยังไม่เลิกนี่เลยวะบอกโอ้โหสิบปีกูไม่มีอะไรเหลือเลย อันนี้ของในบ้าน
นางวิพาภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่า
สองคนนี้เนี่ยเป็นทหารรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
สามีของเธอเป็นคนเฉย
แต่ก็ยอมรับว่าสองคนนี้ก็มีปัญหาบาดหมางกันเรื่องของหาย
เคยได้ยินอีกฝ่ายนึงบอกว่าสามีเธอหยิบช้อนเก่าโบราณของเขามา

แต่สามีก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไป
ซึ่งบ้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่มีรั้วรอบขอบชิด

ที่คนอื่นมาหยิบหรือมาขโมยไป

จนเนี่ยมันเกิดเรื่องขึ้นค่ะ ไม่มีหรอกเพราะลุงไม่เคยทะเลาะกับใครอย่างเก่งก็เดินหนี มีเรื่องไง อืมยังพูดพี่เตือนอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่พูด

มีมานานแล้วแหละแต่ว่ามันไม่

หาว่าไปขโมยช้อนเก่าอะไรของเขา
ลุงก็ชอบทำความสะอาดไปเรื่อยไง
ล่าสุดทีมงานเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
บ้านของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นภาพตอนประมาณหกโมงสี่สิบสามเนี่ยนะ
เขาก็เดินไปรดน้ำต้นไม้ฝั่งตรงข้ามบ้าน
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักสิบนาทีต่อมา

มีปืนมาด้วยค่ะนะคะที่มือข้างซ้าย
พอไม่เจอผู้ตายผู้ก่อเหตุก็เดินออกจากบ้านตรงไปหาผู้ตายตรงที่เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะเห็นสักพักนึงเนี่ย
จะเห็นภาพสองคนนี้นะคะทะเลาะกัน
โตเถียงกันไปเนี่ยเดินไปหาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา
ผู้ตายเอาสายยางฉีดน้ำใส่

มันก็จะมีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงเกิดขึ้น
แล้วก็ตรงจุดนี้ที่เขาบอกว่าเขายิงปืนดังติดต่อกันสามนัด
จนสุดท้ายผู้ตายก็ล้มฟุบลง
เขาก็เก็บของแล้วก็เดินกลับไปที่บ้านของตัวเองค่ะ
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเอาสายยาง
เอาไม้มาไล่ตีปืนหลุดมือเก็บปืนขึ้นมา

นี่แหละค่ะ เป็นภาพตอนเกิดเหตุค่ะ